วิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่ชมพู่นะครับจากจังหวัดนครราชสีมาจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามเพื่อกู้วิกฤตในชีวิตในวันนี้จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่อยู่กับคำถามสี่ข้อนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เดี๋ยวพี่ชมพู่จะต้องขึ้นมาก่อนนะครับ
คำถามทั้งหมดนั้นใกล้ตัวครอบครัวเรามากที่สุดนะครับ
เราปรับปรุงแล้วจริงเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ทุกครอบครัวที่มาบนเวทีเกมต่อชีวิตในวันนี้

ถามลุงปั่นยายปุ๋ยตอบด้วยเลย
ไปไหนไปคู่ด้วยกันตลอด
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่ชมพู่มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เดี๋ยวมันจะมีเรื่องทั้งหมดเนี่ยห้าเรื่องด้วยกัน
แล้วจะให้พี่ชมพู่เนี่ยเป็นคนเลือกก่อน

ก็ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อยนะครับ
เพื่อให้เข้ากับความสามารถแต่ละครอบครัวมากขึ้นสนุกมากขึ้นลุ้นมากขึ้นด้วยบางทีอาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีตัวเลือกบ้างนะครับ
ใช้ความสามารถและความรู้จักคุ้นเคยของคนในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เพรา เรื่องที่สอง วัดบ้านใหญ่ เรื่องที่สามมวย เรื่องที่สี่ภาษาไทยปสาม
เรื่องที่ห้าเพลงลูกทุ่งสมัยเก่า เพลงลูกทุ่งสมัยเก่า เลือกเพลงลูกทุ่งสมัยเก่าครับ
ในห้าเรื่องเนี่ยพี่ชมมั่นใจในเรื่องเพลงลูกทุ่งสมัยเก่าเลยใช่ไหมครับ

ก็แสดงว่าต้องเคยฟังเพลงลูกทุ่งแน่เลยใช่ไหมครับ
รู้จักแม่ผ่องศรีวรนุษย์ไหมครับ

แล้วเคยได้ยินเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุษย์ไหมครับ

เพลงอะไรของแม่ผ่องที่พี่ชมติดหูมากที่สุด

รถ ด่วนพิษวาส
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเพลงของแม่ผ่อง
เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องของแม่ผ่องศรีวรนุษย์นี่แหละครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อินโทรเพลงใดต่อไปนี้

ตัวเลือกที่สองเพลงที่สอง
ตัวเลือกที่สามเพลงที่สาม
ตัวเลือกที่สี่เพลงที่สี่
ถ้าพร้อมแล้วพี่ชมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ขอตอบค่ะตัวเลือกที่สี่
ตัวเลือกที่สี่เพลงที่สี่ครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
พี่ชมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อน้องมีนก็คือพี่โทน พี่โทน
จะเลือกให้พี่โทนมาตอบในเรื่องอะไรครับ

นั่นก็คือเรื่อง ผัดกระเพรา
เรื่องวัดบ้านใหญ่

เรื่องภาษาไทยป๓

ทำไมเลือกเรื่องผัดกะเพราครับ

โอ้โห
เอาล่ะสิต้นตำรับอยู่ที่นี่นะครับ

โทนนั้นเปิดร้านอาหารตามสั่งถูกไหมฮะ

ตั้งแต่น้องมีนยังไม่เกิดครับ

และเมนูที่พี่โทนทำอร่อยมากที่สุดคืออะไรครับ
ก็เห็นแต่เขาสั่งแต่ผัดกะเพรา

วันหนึ่งนี่ผัดกะเพราประมาณกี่จานพี่โทน

ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน

แต่ก่อนที่จะมาพบกับโจทย์นะฮะ
ตอนนี้ต้องพบกับผู้ช่วยโจทย์ก่อนครับ

เมื่อปิดตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

อุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ผัดกระเพราจานใดคือฝีมือของ พี่โทน

ก็คือจานที่พี่โทนผัดให้ผมได้ลองชิมและลองทานนั่นเอง
ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองจานที่สอง
ตัวเลือกที่สามจานที่สามและตัวเลือกที่สี่จานที่สี่ครับ
จะตอบเลยไหมเล่าโดยที่ไม่ต้องชิม
มานี่เราไม่ใจร้ายมามามา

ผมจะเริ่มจากจานที่หนึ่งก่อนนะครับ

ส่วนตัวเลือกที่สามนะครับ

ผัดให้พนักงานมันจะออกหวานหน่อยหนึ่งครับ
จานที่สี่มันใกล้เคียงกับผมทำให้พนักงานมากที่สุด
เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่จานที่สี่ครับ
โทนยังไม่หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมีนขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือ

ขอเชิญน้องมีนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภาษาไทยกับอังกฤษค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะลูก
เราเอามาจากแบบทดสอบวิชาภาษาไทยปสามนี่แหละ

มะรุมป่าผักขม

น้องรู้จักแต่เราไม่รู้จักกว่า
ผักที่ไม่ต้องซื้อแล้วก็ไปหาเก็บเอาอย่างนี้เหรอลูก

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันนี้คุณแม่อยากทานผักบุ้งจิ้มน้ำพริก
คำสุภาพของคำว่าผักปุ้งคือคำใด
ตัวเลือกที่หนึ่งผักทอดยอด

ตัวเลือกที่สามผักไห่
ตัวเลือกที่สี่ผักสามหาว

ใบมัน ก็ ยาวเหมือน ผักบุ้งค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องมีนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งผักทอดยอดครับ

เหลืออีกข้อเดียวลูกอีกเรื่องสุดท้าย
แต่เหลือคนในครอบครัวด้วยกันอีกสองท่าน
มีนต้องตัดสินใจแล้วลูกว่า
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตะปั่นขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องวัดบ้านใหญ่และเรื่องมวย

ทำไมเรื่องเรื่องวัดบ้านใหญ่ให้คุณตาครับ
ว่าเห็นคุณตาเข้าวัดบ่อยค่ะ

ที่ไปวัดแยกกันไป
เชิญตะปั่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาเห็นบอกว่าครอบครัวของเราชอบไปทำบุญที่วัดนี้กันเหรอครับ

เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยต้องผ่านหน้าวัดไหมครับ

ตาจำภาพวัดไว้ให้ดีนะ
เขาบอกว่าที่ทางเข้าวัดเนี่ยมีพระพุทธรูปที่ยืนอยู่เหนือป้ายชื่อวัด

สิ่งที่ผมถามในเรื่องเกี่ยวกับวัดบ้านใหญ่เนี่ยตานึกให้ดีนะไม่ต้องเข้าไปในวัด
นึกแค่ภาพตรงหน้าวัดเท่านั้นเอง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระพุทธรูปนี้มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง พระพุทธมงคล
ตัวเลือกที่สองพระพุทธชัยยะ
ตัวเลือกที่สามพระพุทธมหามงคล
ตัวเลือกที่สี่พระพุทธมหาชัยมงคล

ถ้าพร้อมแล้ว ตาจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่พระพุทธมหาชัยมงคลครับ
ขอให้อานิสงผลบุญที่ตาไปทำบุญอยู่ประจำนะครับ
ขอให้ข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ

ขอให้ครอบครัวของเรามีแต่สิ่งดีเข้ามาในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณชมพู่นะครับ
จากจังหวัดนครราชศรีมาว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
พระพุทธรูปนี้มีชื่อว่าอะไร

พระพุทธมหาชัยมงคล

ถูก